เขาบอกว่ามีหมายมาติด ยึดบ้านครับ
เพราะหนังสือมาก็มีแฟนรับมั่งอะไรมั่ง
ติดต่อหานายภาดา ลิ้มรุ่งเรืองไหม

เขาก็มีเบอร์กับแฟนผมอยู่แต่เขาก็ไม่ติดต่อมา แล้วลุง
ไปเห็นเขาบอกว่า มีหมายสารมาใหม่ๆผมก็บอกว่าเขาเคลียร์แล้ว

ตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนก่อนฟ้องหรือหลังฟ้อง
ตั้งแต่หลังได้รับหนังสือเล่มนี้ครับ อ๋อ

รู้แต่ว่าเขาอยู่ในกรุงเทพแต่ผมก็ไม่รู้ว่าที่อยู่เขาอยู่ตรงไหน

ส่วนมากเขาทำงานเขาบอกโทรไม่ติด
เขาเลิกสี่ทุ่มสี่ทุ่มตลอดเลย
คนแก่ก็ให้ขอร้องให้ไปค้ำให้หน่อย
บอกนับนื้อนับหน้าถือตากัน
เขาเป็นคนในอายุมากในหมู่บ้าน

เขาให้มาขอร้องให้ไปค้ำให้เขาหน่อย

ก็เห็นแก่คนแก่

แต่ว่าคนมาซื้อรถนี่ผมไม่รู้จัก

ตาที่ว่ามาขอร้องให้ผมไปค้ำให้

เมื่อก่อนเขาทำอะไรค้าขายด้วยกัน

ผมก็เลยไปค้ำให้เขาหน่อย

ทีนี้ หายนี่หายยังไง

เพราะว่าผมก็ไม่รู้กฎเรื่องกฎหมงกฎหมายด้วยอะไรด้วย

ก็นึกว่าเขาส่งอยู่ เขา
เขาก็ไม่ติดเคยติดต่อมาเลยมาเลยว่าเป็นยังไง
ยังไง พอเขามา ทีนี้ทีนี้มาโดนฟ้องปีหกหนึ่งผ่านมาหกปี

ไหนลุงอธิบายให้ฟังนิดตอนนั้นโดนฟ้องแล้วยังไง

ตอนนั้นรู้สึกยังไงพอเห็นหมายอะ

แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะผมก็ไม่รู้ที่ไปที่มาที่ไปยังไง
ก็ไม่รู้ว่าผมก็ไปไม่ถูก

คนยากคนจนไม่รู้ผมจะไปยังไง